ไฟที่ผมกลัวที่สุดคือไฟกระพริบ

หรือว่าไฟเหลืองไฟเหลืองคือเตรียม

ทีนี้ฝั่งหนึ่งก็เป็นเก๋งฝั่ง
หนึ่งก็เป็นมอเตอร์ไซค์มาเจอกันกลางสี่แยก อืม

ป๊าบป๊าบมีใครเบรกไหมวะมีใครเบรกไหม

รถที่มาทางเอก จะต้องใช้ความระมัดระวัง อืมอ่า
ส่วนถ้าเป็นไฟกระพริบแดงกระพริบเนี่ย
อันนี้คนที่อยู่มาจากทางโทรเนี่ย

หรือหยุดรอก่อน
เมื่อเห็นว่าปลอดภัยจึงขับผ่านไปได้
พอมันเป็นเหลืองแบบนี้คุณผู้ชมก็มากันทั้งคู่เลย

แล้วมอเตอร์ไซค์ก็โดนชนเข้าไปครับห้าทุ่ม
เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา สิบเอ็ด พฤศจิกายน

ถนนสามห้าเจ็ดสี่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ
หญิงอายุห้าสิบเก้าปีคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ชื่อว่าคุณจารี
คุณจารีเนี่ยเจ็บสาหัสเลยนะคุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่จะได้เห็น

แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ของคุณจารีเนี่ย

มีเก๋งขาวจอดอยู่ด้านข้างขวาครับ
เก๋งขาวก็คือที่ชนไปนั่นน่ะนี่
ด้านหน้ากันชนหน้ามีรอยยุบลากยาวมาตลอดตัวรถเลยอะ โอ้โหอ่า
ไปสอบประคำคนขับเก๋งครับชื่อว่าคุณบีอายุห้าสิบปี
เธอบอกว่าเธอเนี่ยขับรถจะไปตัวเมืองระยอง

สัญญาณไฟเนี่ยมันกระพริบเหลือง
ก็เลยขับรถผ่านแยกไปปกติเลย

ไม่รู้พุ่งชนด้านขวาเต็มแรงเลยครับ

อย่าวางใจไฟกระพริบนี่ตำรวจยังบอกเอง

ชะลอรถก่อน สมมุติคุณขับมาร้อยหนึ่ง พอถึงสี่แยกปุ๊บเห็นไฟกระพริบเฮ้ยเหยียบแตะเบรกหน่อย เออ ประมาณสัก เหลือสักหกสิบสี่สิบเลยอะ อ่า มันต้องชะลอจนเกือบจอดอะ เอออ๋

ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้